แบบนี้ต้องได้รับคำชมแน่นอนมากมายแน่ฮะ
ไปมาควรจะได้รับคำชมมากมาย

เพราะว่าเวลาเอามาขายขายออนไลน์

ประมาณสักสองร้อยสี่สิบวินาที
ใช้คำว่าวินาที สองร้อยสี่สิบ
วินาทีของหมด
เขาด่าเลยฮะใช้คำว่ามึงในใจไม่ต้องออกอากาศ

วันแรกเนี่ยหกนาทีวันที่สอง สี่นาที ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ สี่นาที

คือเราเข้าไปฮัชชิลยังไม่ทันจามอะไรเลย

เดี๋ยวแล้วคุณเอามาขายกี่ชุดกันแน่
จริงความปรารถนาดีนี้ดีมากฮะ
เพราะว่าเอาชุดตรวจเข้ามาเป็นเซตนะ

ชุดหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ สามสิบห้า บาท

โหคนก็อยากได้เพราะทุกวันนี้ผมซื้อ ร้อยห้าสิบ

ถ้าคืออันไหนที่ตรวจน้ำลายได้แม่งยิ่งแพง
ใครก็อยากได้ไปมาขายออนไลน์ขายตั้งแต่วันก่อนแล้วฮะ
วันก่อนก็คือวันที่สิบเจ็ดขายแป๊บเดียวคือพอเปิดปุ๊บพังปั๊บเลย
พอเปิดปุ๊บเน็ตล่มปั๊บเลยมาขายใหม่คือวันที่
เปิดปุ๊บสองร้อยสี่สิบวินาทีขายหมดเกลี้ยง
คนเลยด่ายับเลยว่าเอามาขายกี่ชุดกันแน่
นี่ไม่ได้สำรวจความต้องการของประชาชนหรือของมันน้อยกันแน่ครับ
โดนด่ายับกันไปแล้วแต่จริงตอนนี้ทางองค์การเพศรัชกรรม
เตรียมนำชุดตรวจราคาถูกเอามาขายเพิ่มเติมเนี่ยอีก
เป็นล้านล้านชุดเหมือนกันนะค่อยทยอยออกมาแต่โดนด่าไปเรียบร้อยยับเยินแล้วนะฮะ
ตัวเลขวัคซีนเป็นยังไงบ้าง เป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้ เป็นไงคะอ๋อครับ
มกราคมฉีดไป สามแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก โดส เข็ม หนึ่ง สอง สาม

ภาพรวมสวยมากอะไรสวยตัวเลข
ตัวเลข เออ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง

ช่วงนี้มันไปช้า มันหลัก สองแสน สามแสน สองแสนช้า จัง ทำไมอะคะ
เพราะฉะนั้นกว่าจะก้าวไปแต่ละล้านเนี่ยมันค่อนข้างช้า
เราจะได้เห็นหนึ่งเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านโดสมาหลายวันแล้วนะครับ
ตอนนี้คือตัวเลขสะสม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านโดส หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า โดสนะครับ ลุยกันต่อไปนะครับ ช้าจังเลย